มาดูเรื่องราวของตั้มแปดริ้วนะคะเซียนพระชื่อดังที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่มีเรื่องมีราวฟ้องร้องขึ้นโรงพักกับอดีตภรรยานะคะ
คือเขาบอกว่าอดีตภรรยาของเขาเนี่ยขโมยพระที่เป็นพระรุ่นดังแล้วก็เงินสดไปมูลค่านับสิบล้านบาท

เมื่อวานนี้ตำรวจเรียกทั้งสองฝ่ายมาไกลเกลี่ย
แต่สุดท้ายตั้มแปดริ้วน้ำตาตกในเลยค่ะ
เพราะว่าเกลี่ยไกลเกลี่ยกันไม่ลงตัวนะคะเคลียร์กันไม่ลงตัวค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนายกิตติพจนานุภาพอายุสามสิบแปดปี
หรือตั้มแปดริ้วเป็นนายกสมาคมจิตรางคนาง

แล้วก็เป็นทายาทเจ้าของกิจการปั๊มน้ำมันชื่อดัง
ในอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้า
บอกกับผู้สื่อข่าวกับเราบอกว่า
เรื่องของความคืบหน้าในการแจ้งความเอาผิดนางสาว
ทิติรัฐอายุสี่สิบสองปีเป็นอดีต
ภรรยาแล้วก็แม่ยายที่ร่วมกันก่อเหตุลักษัพ
พระเครื่องเนื้อพิเศษเนื้อทองคำ
มูลค่านับแล้วก็หลักสิบล้านบาท
รวมถึงขโมยเงินสดไปสิบเอ็ดล้านบาท
แล้วก็หลบหนีไปตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา

นางสาวทิติรัฐอดีตภรรยาของคุณตั้มเนี่ย
เดินทางไปพบตำรวจตามหมายเรียก

เชิญตัวมาให้ปากคำนะคะเมื่อวานนี้ก็มา
ตำรวจมีการเชิญคุณกิติก็คือตั้มแปดริ้วมาด้วย

เนื่องจากว่าก็เป็นคนเคยรักกันนะคะ
ไกลเกลี่ยกว่าหนึ่งชั่วโมงแต่ก็ไม่สำเร็จ
ทั้งคู่ไม่สามารถตกลงยอมความกันได้
ที่สุดแล้วคุณกิติก็คือตั้มแปดริ้วบอกว่า
อดีตภรรยาเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่าจะขอแบ่งทรัพย์สินออกเป็นสามส่วน
ส่วนแรกก็จะเป็นของอดีตภรรยาก็คือนางสาวทิติรัฐ

ส่วนสุดท้ายจะเป็นตัวของตัวคุณตั้ม

เพราะว่าก่อนหน้านี้อดีตภรรยาเคยบอกว่า
อยากจะไปแต่ตัวไม่ต้องการอะไรเลย
แต่สุดท้ายมาขอแบ่งสมบัติแบบนี้นะคะ
คุณตั้มแปดริ้วเชื่อบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นมีมือที่สามแล้วก็ทำกันเป็นขบวนการ
เพราะมีคนต้องการพระเครื่องของเขา

หลังจากนี้จำเป็นอย่างยิ่งค่ะ
จำเป็นที่ต้องให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป